ใครชอบเล่นเกมออนไลน์นะดูข่าวนี้นะแล้วผมก็ขอความรู้ด้วย
เล่นเกมออนไลน์เนี่ยเขาต้องไปสมัครเปิดบัญชีธนาคารด้วยเหรอ
เวลาซื้อไอเทมเวลาซื้อของอะไรอย่างนี้นะ
ขอบคุณมากอันนี้ผมไม่รู้จริงเพราะไม่เล่นเกมออนไลน์
พ่อค้าส้มตำคนนี้ทำแบบที่ทั้งสองท่านให้ความรู้ผมมานี่แหละฮะ
คือไปสมัครเล่นเกมออนไลน์แล้วเนี่ยไปเปิดบัญชีเอาไว้
โอ้ยเกือบจะติดคุกนะฮะ เกือบจะเป็นหนี้เกือบสามล้านอะมันมีเงินโอนเข้าโอนออกโอนเข้าโอนออก ทำไม
ดูนะคนเล่นเกมนะพ่อค้าส้มตำลายนี้นะครับ
คือนายธีรศักดิ์เพชรรักษาอายุ ยี่สิบ ปี อยู่ที่หมู่ สิบเอ็ดตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนค
ศรีมา สมัครเล่นเกมออนไลน์โดยให้ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็รหัสถอนเงินบัญชีธนาคารด้วย
หลังจากนั้นครับมีเงินโอนผ่านเข้ามาในบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาวังน้ำเขียว
แล้วก็โอนออกทันทีนะโอนเข้าปั๊บโอนออกเลย
ยอดรวมเกือบสามล้านบาทนะครับคุณผู้ชมฮะ
และมีการทำรายการหกร้อยสิบเอ็ดครั้งในเวลาสองวัน
กว่าจะรู้ตัวก็ได้รับหมายเรียกจากตำรวจซะแล้ว
นายธีรศักดิ์เนี่ยนะฮะเล่าบอกว่า
ส้มตำอยู่ดีจู่ตำรวจโทรมาบอกว่า
เขาเนี่ยไปช่อกงเงินชาวบ้านนับล้านบาทช็อกเลยครับ
พ่อค้าส้มตำช็อกเลยฮะ
ผมก็เลยงงผมเลยรีบกลับมาบ้านครับ

อาก็ถามนี่ผมก็เลยโทรหาใหม่อีกที
ก็ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นตำรวจมาหลอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ

ก็เลยอาบน้ำแต่งตัวไปเช็คอยู่ธนาคารครับ

ว่าคุณไปโกงเงินเขาแล้วก็

ผมก็อยู่แต่บ้านเฉยไม่ได้ทำอะไร
หลอกให้โอนเงินออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับ
หลังจากได้หมายตกใจแล้วคราวนี้เพื่อให้หายคล่องใจเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นกับเรา
ไปตรวจสอบที่ธนาคารเพราะว่ามีเงินโอนเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
ก็เลยขอปิดบัญชีแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมไอ้ขณะกำลังขอปิดบัญชีเนี่ย
มันยังมีเงินโอนเข้ามาตลอดเวลาพนักงานธนาคารบอกเลย
คุณปิดแอปมือถือเลยปิดแอปมือถือเลยปรากฏว่ามีเงินเหลืออยู่ในบัญชีสามหมื่นสองพันบาทครับ
ที่ปกติจะไม่มีเงิน จึงปิดบัญชียอดเงินจำนวนนี้นะฮะ
แล้วก็เอาไปให้พนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรวังน้ำเขียวลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็มอบเงินไว้กับตำรวจแสดงความบริสุทธิ์
นายวรเทพสุขแก้วทนายความบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะไม่ใช่เรื่องเล่นนี่พี่ทนาย
บอกว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องที่เล่นเกมออนไลน์นะที่มีการเปิดบัญชี
และให้ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนกับมิจฉาชีพนะครับ
ซึ่งก็รวมถึงไอ้เว็บที่กู้เงินต่างๆด้วยระวังนะฟังพี่ทนายเล่าครับ มันมีความผิดปกติของ
บัญชีนี้เริ่มจากวันที่ สิบหก สิงหาคม ซึ่งมันเป็นรายการโอนเข้ามาเนี่ยจากหลากหลายที่แล้วก็หลากหลายคน แต่วิธีการในการโอนเงินออกเนี่ยมีการสั่งเขาเรียกว่าตั้งระบบคอมพิวเตอร์ไว้ โอนเข้าบัญชีของบุคคลคนเดียว
เป็นช่วงระยะหนึ่งอย่างเช่นเจ็ดแสนแรกโอนเข้าบัญชีคนนี้ พอเกินเจ็ดแสนตั้งค่าให้โอนเข้าบัญชีคนอื่น

รายการโอนเงินเนี่ยมันมีมากถึงหกร้อยกว่ารายการ

ขณะที่นางสาวสิริพรจิตนอกนะครับ
ซึ่งเป็นญาติของธีรศักดิ์เล่าบอกว่า
ขณะนี้หลานชายเป็นจำเลยในคดีนี้

น้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับเรื่องนี้นะครับ

แต่ว่าแต่สมัครเล่นเกมออนไลน์
ซื้อของออนไลน์แล้วไปผูกกับบัตรเนี่ย

ซื้อทีกรอกทีซื้อทีกรอกที

ตอนสักผมหลับอยู่พี่ต้นคุณผู้ชมน้องปุ้ย
คือมันโอนสามพันแปดสักยี่สิบครั้งได้มั้ง
เออไปที่ร้านค้าโทรศัพท์มือถือไอโฟนเนี่ย
นั่นแหละดีผมชี้แจงธนาคารเขาไปตามไม่เอาเรื่องผม
อย่าเซฟเลยเด็ดขาดนะบัตรเครดิตนะ